นี่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์
แล้วเขาก็เหมือนกับแหมอยากจะทำเท่หรือยังไงไม่รู้
เอาขาตั้งเอาลงมาแล้วก็ให้มันครูดกับพื้นไป
แล้วไฟมันก็แลบไปตามทาง โอ้โหกลางคืนด้วยแลบไปแบบ ตามตัวเจอแล้วนะครับ

ก็เพื่อนพักพวกเขานั่นแหละนะไม่ใช่ชาวโบ้งชาวบ้านที่ไหนหรอก
พวกเขานั่นแหละท่านผู้ชมครับชายวัยรุ่นในคลิปคนนี้เนี่ย
หลังจากที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลกันเยอะแยะ
แล้วเขาบอกโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้โอ้โหมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
วันนี้ไปพร้อมกับพี่สาวนะครับ ไปพบตำรวจสภหาดใหญ่
หลังจากที่ตำรวจก็ตามหาตัวอยู่นะครับ
อายุสิบเก้านะครับเขาชื่อในสิงห์นะเป็นคนในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
บอกว่าโอ้โหพี่ตำรวจครับความจริงคลิปนี้เนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีหกสามแล้ว แต่เพื่อนผมเพิ่งเอามาลงโซเชียล
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนเป็นคนถ่ายก็ทำไปเพราะความสนุก
อยากจะทำแบบนี้ให้เพื่อนดู เอาขาตั้งลงมาให้มันครูดกับถนนไป

ก็เลยอยากฝากขอโทษสังคมด้วยที่ทำแบบนี้นะ

คือจะทำเล่นหรือว่าโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยอย่าทำเลย
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาตามดำเนินคดี

หลากตะเตนลงก็คือแต่เพื่อนนั้นเป็นคนที่ถ่ายคลิปครับ
เหตุเหตุเกิดเมื่อไหร่แล้วครับ

สองธันวาครับหกสามครับ ก็
ขอโทษโซเชียลและสังคม
ที่ทำสิ่งไม่ดีไปครับ

น้องเยาวชนเด็กไม่ไหมรุ่นไหมครับ
ยาวแบบที่ว่าในคลิปที่พี่ทำแบบว่าไปลุง
ไม่ว่าจะลงคลิปหรือไม่ลงคลิปครับก็อย่าไปทำตามครับ
เขาบอกตั้งแต่ปลายปีหกสามนะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตามที่ในสิงห์เขาบอกนะฮะ แถวสามแยกถนนสายสนามบิน
ยังมีร่องรอยครูดอยู่บนถนนอยู่เลยนี่ฮะมันอาจจะค้างเก่าอยู่ก็ได้นะ
แต่นี่ถ้าเกิดทางหลงทางหลวงหรือว่าพื้นที่เขาต้องมาซ่อม โอ้โห
ใครจะออกค่าซ่อมแซมถนน ใช่ถ้าเป็นจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่จริงจริงเนี่ย
ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายนะ นี่เห็นไหมใช่ไหม
ก็ต้องไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยทำให้ต้องแบบเสียสตางค์แน่ทีนี้ใช่ไหมถ้าเกิด
หลวงเขาฟ้องร้องเอาผิดเกิดขึ้นมาใช่ไหม
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่า สักสี่ทุ่มเนี่ยแถวเนี้ย
อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีจักรยานยนต์เนี่ยซิ่งกัน
เสียงครูดถนนครูดถนนอะไรก็มันก็มีแทบทุกวัน
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดูแลให้หน่อย
เจ้าหน้าที่บอกรับทราบแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูแลแล้วก็จัดการให้
อย่างนี้เขาก็ไม่ได้ประละเลย นะพอเห็นในโซเชียลก็ไล่ตามหาตัวจนเจอเลย ค่ะ นะคะ